คุณผู้ชมครับมาดูอาการของน้องมิน
สาวที่ไปท่องเที่ยวที่เกาหลีแล้วเกิดอาการช็อก
เดินทางกลับมาบ้านเราแล้วรักษาตัวต่อแล้วนะครับ
อธิบดีกรมการแพทย์พร้อมด้วยคณะแพทย์โรงพยาบาลราชวิถี

การรับตัวนางสาวระพีพรนาสะอ้านหรือว่าน้องมิน
แพทย์โรงพยาบาลเวทานีไปรับตัวจากประเทศเกาหลีใต้
แล้วก็ส่งต่อให้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
ล่าสุดพบว่ามีสัญญาณชีพปกติ
แต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจระดับออกซิเจนในเลือดปกติ
แต่ยังไม่รู้สติและมีอาการชักเกร็งเป็นระยะนะครับ
ต้องให้ยาระงับอาการชักเกร็ง
ส่วนหัวใจมีการบีบตัวน้อยกว่าปกติและมีลิ้นหัวใจรั่ว

ของเสียในเลือดลดลงมาอยู่ระดับใกล้เคียงปกติ
นายแพทย์ธนรัฐชุนงามหัวหน้ากลุ่มงานอายุราศาสตร์
บอกว่าการที่น้องมินเคยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
และเคยให้คีโมผ่านมานานเป็น๑๐ปีแล้ว
และไม่มีหลักฐานว่าคีโมเป็นสาเหตุของภาวะหัวใจหยุดเต้น
ดังนั้นอาจจะเป็นที่วงจรไฟฟ้าหัวใจผิดปกติ

อาการของน้องน้องมินตอนนี้ก็อยู่ในสภาพว่าก็ทรงๆนะครับ
คือ ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ยังมีอาการชัก ซึ่งเราก็ให้ยากันชักอยู่
ไตอย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วก็ฟื้นตัวพอสมควร
แต่ยังมีปัญหาเรื่องไข้ ซึ่งเราก็ต้องหาสาเหตุต่อว่าไข้

การคาสายนานๆก็อาจจะมีการติดเชื้อนะในที่ต่างๆ
แล้วหัวใจเองนี่ก็เต้นดีแล้วนะครับ
ไม่มีเต้นผิดจังหวะอีก ในช่วงที่ผ่านมา
แต่คงต้องไปหาสาเหตุเพิ่มเติม
ซึ่งอาจจะเกิดจากวงจรไฟฟ้าผิดปกติ
หรืออาจจะหลอดเลือดหัวใจผิดปกติ
ซึ่งซึ่งปัญหานี้ไม่ได้รีบเร่งนะครับ
เราคงรอให้คนไข้ดี แล้วก็ไปหาสาเหตุอื่นว่าจะต้องรักษาไหม
ส่วนคุณแม่ของน้องมินก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องมินเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบมาโดยตลอดนะครับ
เคยไปทำงานที่เกาหลีมาแล้ว สาม เดือน เพื่อหาประสบการณ์ก่อนเรียนจบ
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาทั้งเรื่องของสุภาพแล้วก็เรื่องอะไรนะครับ
แล้วก็เรื่องของน้องมินเนี่ยต้องยอมรับว่ากลายเป็นเรื่องดราม่าในโลกโซเชียลจริงๆ
มุมสองฝ่ายสองแสดงความคิดเห็น
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นเรื่องอื่นๆตามมาด้วยไม่ใช่เฉพาะอาการที่น้องมินนี่ประสบอยู่
คือเรื่องของอาการน้องมินเราเชื่อว่าคนเห็นใจอาการของน้องมิน
แต่ก็มีการถามไปว่าแล้วน้องมินไปเที่ยวเกาหลีได้ยังไงเป็นเด็กเที่ยวหรือเปล่า
แล้วไหนบอกที่บ้านไม่มีเงินทำไมถึงไปเที่ยวได้ทำไมถึงเรียนจบมเอกชน
คุณแม่บอกแบบนี้บอกว่าอยากขอร้องให้เพื่อนของน้องมินหยุดตอบโต้ทางโซเชียลนะครับ
เพราะจะเป็นการต่อความยาวสาวความยืดพร้อมยืนยันน้องมินอยู่ในความดูแลของแม่ตลอด
ไม่ใช่เด็กเที่ยวหลังกรณีนี้เป็นกระแสในโลกโซเชียลอย่างหนัก
ตอนนี้อยากให้ให้กำลังใจทั้งครอบครัวให้กำลังใจน้องมิน
เพราะว่ายังอยู่ในอาการที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ

ถ้าหมอเขาก็สั่งอะไร บางทีแม่ยังสงสารน้องด้วยซ้ำไปว่าให้ออกไปหาเพื่อนบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ค่ะ ก็คือยืนยันว่าบ่ ไม่เคยมีค่ะ ทางด้านของอธิบดีกรมการแพทย์ก็แนะนะฮะ
คนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตาม
ตรวจสอบสภาพอากาศของเขาประเมินตัวเองว่า
ไหวหรือไม่ที่จะไปรับสภาพอากาศของเขา
ประเมินตัวเองว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
พร้อมอยากให้มีการทำประกันสุขภาพด้วย
ซึ่งราคาไม่แพงแต่ว่าจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายนะครับ
นี่คุณพ่อผมก็อยากเดินทางไปเที่ยวนะ
ผมอยากพาไปอย่างพม่าไปไหว้พระ

คือเราก็ต้องประเมินสุขภาพของผู้สูงอายุที่เราจะพาไปด้วย
เหมือนกัน คุณแม่บอกว่าถ้าให้ไปเที่ยวเนี่ยนะครับ